สวัสดีครับ สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับ
เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวในการแข่งขันนะครับวันที่ห้าตุลาคมนี้
การซ้อมเนี่ยนอกเหนือจากการเดินทางไปของนักเตะใหม่แล้วเนี่ยนะครับ
ทุกคนก็รอต้อนรับการลงสนามนัดที่หนึ่งร้อยของรัศกรทองเหลา

ใช่ดัชกรเนี่ยน่าจะได้ลงเล่นนะครับในเกมเจอกับทางเคนย่า
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่าจะลงตอนไหนเท่านั้นเอง

เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีการโฟนอินพูดคุยกับดัชกรด้วย

ที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ดัสกรทองเหลานะครับ

ปัดว่าเพิ่งจะเจ็บเองในเกมที่

ใช่ครับก็คือเจ็บกันแบบเมื่อคืนก่อนที่เดินทาง
ดังนั้นมันก็เลยทำให้นักเตะนั้นขาดหายไปนะครับ
โดยรายวัชเนี่ยก็บอกว่าทั้งสองเกมนะครับ
ถือเป็นการเปิดโอกาสให้กับทีมงานได้ทดสอบผู้เล่นด้วย
แล้วก็อยากให้ทุกคนแสดงศักยภาพที่ดีออกมาให้เต็มที่
แล้วก็หวังว่าจะเก็บชนะได้ทั้งสองเกมด้วยครับ
ส่วนคนนี้น่าสนใจคุณวรปัตรสุพศจดจำ ครับ
จำชื่อกันให้ดีคนนี้เอาล่ะถ้าได้โอกาสนี้มีโอกาสแจ้งเกิดนะ
ใช่คือมงไม้นี่สัมภาษณ์กันเยอะแยะหมดแต่ก่อนนี้ไม่มีเลยนะ
ได้รับความสนใจจากสื่อมากนะครับสำหรับสุพธนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะหน้าใหม่
บอกว่าการติดทีมชาติครั้งแรกก็หวังว่าจะสร้างผลงานที่ดี

ให้ได้เหมือนกับที่เคยทำได้ในศึกไทยลีกสองกับกระบี
ยิงไปถึง ยี่สิบสาม ประตูในขณะนี้ก็เป็นดาวซัลโวของในศึกไทยลีกสองด้วยนะครับ เตรียมมาก็สภาพร่างกายก็เราก็ได้ฝึกซ้อมกับสโมสรกระบี่ เอฟ ซี มามาตลอดอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องสภาพจิตใจก็ อย่างอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปว่านี่ถ้านี่มันเป็นโอกาสของผมแล้วนะครับ ก็ ผมผมคงต้องทุ่มสุดตัวแล้วก็ใส่เกินร้อยแน่นอน
มาแล้วเด็กที่เล่นในลีกที่ต่ำกว่าทีหนึ่งเนี่ยก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองมากขึ้นนะครับส่วนกวินธรรมสัจจานันท์ก็เป็นเป็นตัวหลักของทีมนะครับที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ตัวเข้ากันได้อย่างลงตัวครับ ว่าทุกคนก็โชว์ฟอร์มดีในในบอลลีกอยู่แล้วครับผมซึ่ง ถึงได้ถึงได้ถูกถูกเรียกติดมาทุกคนมีฝีมืออยู่แล้วแล้วก็
คงไม่ต้องปรับอะไรมากครับผมซึ่งก็ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการซ้อมกันสักแป๊บหนึ่งก็ก็น่าจะโอเคขึ้นครับ
ก็จะได้ลงสนามในเกมที่พบกับทีมชาติเคนย่าอย่างแน่นอนเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
จะเป็นเกมครั้งสำคัญในชีวิตของเขาเพราะว่าจะเป็นแมทเฉลิมฉลองการลงสนามในนามทีมชาติไทยครบหนึ่งร้อยนัด
ก็คือในปีสองพันสามและสองพันห้านะครับ แล้วตอนนี้นะครับ

นะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับดัสกรทองเหลาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ครับผม ครับเอ่อพูดถึงสาเหตุสิ่งหนึ่งไม่ไม่ให้เดินทางไปนี่
คือรอเตรียมร่างกายไว้เล่นกับเคนย่าใช่ไหมครับเนี่ย

ส่วนหนึ่งแฟนบอกโอ้โหคือพอไม่เห็นเนี่ยนะ
ไม่นึกถึงหรอกแต่พอบอกว่ามีการประกาศรายชื่อ

ซึ่งจริงคุณเป็นตำนานหมายเลขเจ็ดของทีมชาติไทยด้วย

คือคิดว่าฟุตบอลยุคนี้นะครับกับ

มันจะมีโอกาสที่จะเห็นอะไรแตกต่าง

ก่อนอื่นเลยครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณ
ท่านนายกนะครับแล้วก็โค้ชรายวัชครับ
ที่ให้ที่ให้โอกาสตรงนี้นะครับ แล้วก็

ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็ถือว่าผมเป็นเป็นเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งที่ได้เข้าเข้ามาอยู่ในทีมทีมชุดปัจจุบันนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ก็ถือว่าเราก็เราก็คงก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับน้องเลยครับ
ก็จะพยายามครับถ้าได้รับโอกาสก็จะพยายาม

เพราะว่าแฟนบอลเนี่ยก็หวังว่าอยากจะได้เห็นดัสกรลงสนามไป
แล้วก็เล่นกับผู้เล่นที่โดดเด่นของไทยอย่าง
มองว่าในมุมมองส่วนตัวถ้าลงไปเล่นกับเจแล้วเนี่ย

แต่ว่าพอมาเล่นร่วมกันแบบนี้ความรู้สึกของดัชกรเป็นยังไง
ผมบอกเลยตอนนี้ผมตื่นเต้นมากที่ผมจะได้เล่นกับเจ

เขาเป็นซุปเปอร์เจไปแล้ว แซวกันออกจอย
ก็ตื่นเต้นแล้วแล้วก็ถ้าได้มีโอกาสผมว่ามันก็น่าจะสนุกนะครับ

อย่างดาสกรในยุคสักปีสองพันนะนะที่โดดเด่นมาก
ในยุคปัจจุบันก็ต้องพูดถึงเมซิเจชนะทิพย์แหละ

เป็นหมายเลขที่คุณใส่มาอย่างยาวนานมากนะ
แต่ว่าครั้งนี้พอคุณเหลือทีมชาติไปเนี่ย
หมายเลขเจ็ดมันก็มีการเปลี่ยนมือไปหาคนนู้นคนนี้
ล่าสุดที่ผมรู้มาเนี่ยสรวัตรเด่นมิตรก็ใส่
ชาริวชะปุ๋ยก็มีชุติพลนองแท้บ้างบางเกม
ดัสกรทองเหลาจะกลับมาทวงเบอร์เจ็ดในแมทนี้อย่างเป็นทางการ

ผมยังไม่ทราบครับว่าผมจะใส่เบอร์อะไรแต่พี่ทราบแล้วใช่ไหม ยัง
ก็ถึงถามดูนี่คุณว่ายังไงล่ะ
ทางทีวีขอเบอร์เจ็ดใครไม่ให้บ้าง
ผมผมว่าอย่าพูดอย่างนั้นดีกว่าผม เป็น

ใช่ครับใช่ก็ถ้ามีโอกาสผมก็ดีใจครับ
จะมีคนมาเติมเต็มให้กับทีมชาติไทยคนต่อไป
ใน อนาคตอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าตัวเองได้กลับมาใส่ผมก็จะรู้สึกว่า มันเป็นเบอร์ที่ผมใส่มาตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึก ครับอ่า

ผมว่ามีโอกาสสูงเลยนะครับเรื่องนี้
แล้วก็โอกาสหลังจากนี้นะครับแน่นอน

กลับมาอีกครั้งในนามทีมชาติแบบต่อเนื่อง
คือด้วยส่วนตัวแล้วด้วยส่วนตัวนะครับเป็นความคิดส่วนตัวของผมเอง
ก็ยังมองว่าถ้าถ้าเราได้มีโอกาสรับใช้ชาติเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้แน่นอน เพราะ ครับ
เพราะผมก็พูดมาตลอดว่าถ้าชาติต้องการที่จะที่จะรับที่จะให้เราไปรับใช้เนี่ย

แต่ว่าณเวลาเนี้ยผมก็ผมก็ยังมองว่าเราถ้าเราทำ
มันก็มีโอกาสแต่ถ้าไม่ได้หรือว่าถ้าไม่มีโอกาสจริง

ก็ต้องมาหลายอย่างนะผมว่ามันมันหลายอย่างมันมันน่าจะน่าจะมี
ถึงเราจะไม่ได้ไม่ได้ถูกเรียกตัวเป็นเล่นทีมชาติในอนาคต
แต่เราก็ยังเป็นคนที่คอยติดตามเชียร์ฟุตบอลไทยไปตลอดอยู่แล้วนะครับ

ก็บอกว่าโอกาสมันก็ยังเปิดกว้าง
ไม่เฉพาะผมทุกคนมีโอกาสหมดรุ่นผมหลายคน

หลายคนเองที่เล่นอยู่ตอนนี้ผมว่าก็มีโอกาสเหมือนกันผมว่า
ไม่ว่าจะเป็นอายุเยอะอายุน้อยผมว่า
ทุกคนน่าจะมีโอกาสเข้ามาติดทีมชาติได้หมด
สุดท้ายแล้วกันนะครับสื่อสารกับแฟนบอลซะหน่อยว่า
ผมว่าดัชกรอยู่ในยุคเริ่มต้นที่โซเชียลมีเดีย
เริ่มที่จะทำงานแล้วตอนนี้มันเป็นยุคที่แบบเฟื่องฟูมาก
แล้วก็แน่นอนพอมันเกิดกระแสทั้งลบแล้วก็บวก

สื่อสารกับแฟนบอลนะครับกับการกลับมาครั้งนี้ของคุณนะครับ

ก็ผมก็ผมก็มองตลอดนะครับ
ก็ผมก็ยังจะพูดของผมตลอดว่าเสียงของแฟนบอลนั่นแหละ

ไม่ว่าเป็นเสียงด่าเสียงชม เสียงยินดีเสียงตะโกนอะไรก็ช่าง

มันก็จะกลายเป็นว่าเรามาบรรทอนจิตใจของตัวเราเอง
เราก็จะมองว่าเอาเก็บเสียงเหล่านั้นแหละมามาเป็นแรงผลักดันให้ให้ตัวเองได้ได้สร้างผลงานในสนามดีกว่า
ผลงานในสนามเท่านั้นนะครับที่จะทำให้ทุกคนลบความสบประมาทตรงนั้นไปได้
ผมก็มองว่าทุกคนต่างความคิดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ผมมองว่าเราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่มากกว่าและก็ดีที่สุด
ผมว่าถ้าเกิดในเมื่อเราทำดีสุดแล้ว
มันจะทำให้เรามีจิตใจที่ไม่เข้มแข็ง
จิตใจของแต่ละคนเนี่ยย่ำแย่แล้วแต่ ในส่วนตัว
มากกว่าผมผมเลือกที่เก็บคำด่ามาเป็นแรงผลักดันให้กับตัวผมเองมากกว่า
เพื่อเพื่อได้แสดงผลงานในสนามให้เต็มที่มากกว่า

แฟนทุกคนผมว่าเป็นกำลังใจให้
อยากเห็นวินาทีที่คุณลงสนามเกมที่หนึ่งร้อยนะครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับในเกมเจอกับเคนย่านะครับ
โชคดีนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ ได้ครับ ทุกคนนะครับขอบคุณ ครับ สวัสดีครับ ก็
ถือว่าชัดเจนนะครับในเรื่องของการตอบคำถามแต่ละครั้ง
ในเรื่องการกลับมารับไทยทีมชาติดัสกรนี้ไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้ว

ให้โอกาสของผู้เล่นที่มีประสบการณ์รวมไปถึงผู้เล่นหน้าใหม่
นี่เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง

คือตัวลุกต่างยุคต่างเจนกันเนี่ย
คือจริงเล่นทันกันแต่ว่าพอขาดหายปุ๊บแล้วได้กลับมาตอนนี้